เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะว่า สิบสาม ชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงนั้นมีใครบ้างเนี่ยนะคะ
ตามรายชื่อที่ปรากฏหน้าจอเลยค่ะ
คนแรกก็คือนายเอกพลจันวงอายุ ยี่สิบห้า ปี
คุณเอกพลเป็นโค้ชทีมฟุตบอลเนี่ยนะคะ
ต่อมาก็คือเด็กชายอดุลสามออนอายุ สิบสี่ ปี
เด็กชายประจักษ์สุธรรมอายุ สิบสี่ ปี
เด็กชายนัทธวุฒิหาคำทรงอายุ สิบสี่ ปี
ส่วนคนที่ห้านะคะเด็กชายพิพัฒน์โพธิอายุสิบห้าปีค่ะ
คนที่หกนะคะเด็กชายพานุมาตรแสงดีอายุสิบสามปี
คนที่เจ็ดเด็กชายดวงเพชรพรมเทพอายุสิบสามปี
คนที่แปดนะคะเด็กชายคณินวิบูลรุ่งเรืองอายุ สิบเอ็ด ปี
คนนี้เด็กแล้วเด็กที่สุดเลย
เอาล่ะคนที่เก้าเนี่ยนะคะเด็กชายเอกรัฐวงสุขจันทร์น้องอายุสิบสี่ปี
เด็กชายสมพงศ์ใจวงอายุ สิบสาม ปี
นายพีรพัฒน์สมเพียงใจอายุ สิบหก ปี
นายพรชัยคำหลวงอายุ สิบหก ปี
เด็กชายมงคลบุญเปียบอายุ สิบสาม ปี
ตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็มารอน้องกันอยู่นะคะ
รอบริเวณหน้าปากถ้ำรอด้วยความหวังรอด้วยใจจดใจต่อ
เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็ส่งกำลังใจไปที่นั่น

ขอบคุณทุกความคิดเห็นนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
ว่ากำลังใจนี้จะส่งถึง สิบสาม คนและทีมกู้ภัยค่ะ